อีกหนึ่งเหตุการณ์เนี่ยนะคะก็เป็นคลิปลักษณะคล้ายๆกันคือตบหัวด้วย แล้วก็ตบหน้าด้วย ครับ อืม
เป็นเป็นการใช้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นไปดูภาพกันเลยดีกว่า ครับ
ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งแหละที่ปรากฏออกมาเนี่ยนะคะตามคลิปเลย
ลุกขึ้นเสียงดุสั่งให้เด็กนั่งลงเมื่อไหร่จะเสร็จ
เรียกแม่มาแม่อยู่ไหนเดี๋ยวไปโทรเดี๋ยวนี้เลย
คลิปนี้ค่ะเพจความจริงประเทศไทยเขาเอามาโพสต์ไว้
แล้วก็ระบุข้อความว่าสุดโหดครูตบหน้านักเรียนฉาดใหญ่
แถมตบหัวซ้ำพฤติกรรมใช้ความรุนแรงป่าเถื่อน
เหตุเกิดที่โรงเรียนย่านหัวลำโพงกรุงเทพ
สอบถามค่ะจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ส่วนสาเหตุเกิดจากนักเรียนคนดังกล่าวทำงานส่งไม่ตรงเวลา
โดยในวันเกิดเหตุมีนักเรียนถูกลงโทษแบบนี้ สี่ถึงห้า คนนะคะ
หลังเกิดเหตุครูก็ขอโทษสำหรับผู้เสียหายแล้ว
แล้วก็รับปากว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาอีก
แต่ว่าทางโรงเรียนยังไม่มีคำสั่งลงโทษครูท่านนี้เลย
ก็เลยมีการนำคลิปมาร้องเรียนผ่านทางเพจดังกล่าว
เรื่องนี้นายวิโรธลักษณะอดีศร
สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
มีการทวิตข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวนะคะ
แจ้งว่าได้มีการประสานงานส่งคลิปนี้ไปให้ศูนย์
เฉพาะกิจเพื่อคุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียน
หรือสพคตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะคะ
อะเดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันต่อไปค่ะ ครับ